คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นดราม่าดราม่าอาหารอาหารกลางวัน
บอกว่าให้น้อยแล้วไม่ให้เติมอีก

คุณผู้ชมเห็นเห็นโพสต์นี้แล้วเห็นรูปนี้แล้วมี
มีคำถามไงว่านี่เด็กกินแล้วเหลือใช่ไหม
ครับ ใช่ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือตักมาให้เด็กเด็กกำลังจะเริ่มต้นกินแบบเนี้ย

คือบางคนบอกว่านอกจากมันไม่น่ากินแล้วนะปริมาณมันยังน้อย

ผัดน้อยนิดนึงแล้วก็ต้มจืดถ้าไม่มีน้ำเลยไม่มีเนื้อเลย

เพราะว่าวันนี้นักข่าวของเราไปถึงโรงเรียนแล้วไปคุยกับแม่ครัวด้วย

เพราะว่าทางเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาเอารูปพวกนี้มาโพสต์
แล้วก็บอกว่าเป็นสภาพอาหารกลางวันของเด็กที่โรงเรียนนึง
บอกพี่กัดคร่าวว่าอยู่ที่อำเภอกเกาะสมุยอยู่ที่สุราธานี

แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนตรวจนะจะดีขึ้นหน่อยนึง
แล้วไอ้ภาพที่โพสต์ในเว็บไซต์น่ะมันไม่ตรงปกเลย
เพราะว่าภาพที่โพสต์ในเว็บไซต์มันดูน่ากิน
ในเพจบอกด้วยนะคะบอกว่าโรงเรียนนี้
เขาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสมีตั้งแต่อนุบาลจนถึงมต้นค่ะ
เด็กนักเรียนมีทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
แต่ได้รับเงินอุดหนุนต่อหัวเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดคน
ตกวันละประมาณหนึ่งหมื่นแปดร้อยบาท
แล้วถามว่าอีกร้อยคนร้อยหัวล่ะ

รัฐก็เลยไม่ได้อุดหนุนให้เด็กจ่ายเองคนละยี่สิบบาทต่อวัน

ส่วนคุณครูเนี่ยนะคะก็สามสิบคน
จ่ายรายเดือนเดือนละตกคนละสามร้อยบาทนะ
ทีนี้แปลว่าอะไรทุกคนในโรงเรียนนี้
จะมากินอาหารจากเงินก้อนตรงนี้ค่ะ
ที่บอกว่าวันละประมาณหนึ่งหมื่นแปดร้อยใช่ไหม
แล้วก็บวกสองพันอะยังมีของครูอีกที่จ่ายเป็นรายเดือน
ปัญหามันอยู่ตรงไหนปัญหามันอยู่ตรงที่
คนมีอำนาจในโรงเรียนจะหมายถึงใครได้ล่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่เด็กมัธยมจ่ายที่ครูจ่ายสมทบมาเนี่ย
ไปกันเอาไว้เป็นงบในการรับรองแขก
ทีนี้เงินตรงนั้นมันก็จะหายไปสิเงินค่าอาหารเด็กก็ไม่พอ
แล้วตอนนี้ผอเรียกประชุมด่วน
โยนความผิดใส่ครูที่เป็นคนเซ็นตรวจรับ
ก็เลยอยากให้คนที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบไปจัดการหน่อย
ทีนี้พอเห็นโพสต์แบบนี้แล้วเราก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
เราไปที่โรงเรียนแห่งนี้เลยไปเข้าครัวเลยนะ
แล้วนี่ถามแม่ครัวแม่ครัวกำลังทอดไข่ดาวให้กับเด็กอยู่
แม่ครัวบอกแบบนี้ยืนยันเลยนะว่าอาหารที่ทำเนี่ย
มีมาตรฐานเด็กกินได้
และที่สำคัญคุณผู้ชมขีดเส้นใต้คำนี้เลย

นี่ไม่ใช่ว่าให้น้อยแล้วก็ไม่ให้เติม
แต่อันนี้เติมได้ตลอดแต่ละวันเนี่ยอาหารเหลือด้วยนะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะกระแสข่าวที่ออกไปคืออะไร
แล้วให้ดูค่ะเห็นไหมอาหารกลางวันของเด็กเป็นแบบนี้
ทีนี้แม่ครัวย้ำด้วยนะว่าภาพที่เห็นในโพสต์น่ะ
ไม่ใช่อาหารที่กลุ่มแม่ครัวทำเสิร์ฟให้เด็กนะ
เพราะอะไรรู้ไหมภาชนะที่ใส่
เด็กที่โรงเรียนนี้เขาจะพกกล่องเขาจะพกภาชนะมาเอง
ถาดหลุมแบบในรูปในโพสต์น่ะมันไม่มีหรอก
และแต่ละวันจะมีอาหารให้ สามถึงสี่ อย่าง
ผลไม้ก็จะมีด้วยแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่มีผลไม้
ก็จะมีขนมให้อันนี้คือสิ่งที่แม่ครัวบอกนะคะ
แล้วอาหารที่กำลังทำอยู่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
เราไปถึงแม่ครัวกำลังจับตะหลิวอยู่พอดีเขาบอกว่าอ๋อ
ที่ทำอยู่เป็นอาหารเดี๋ยวจะไปให้เด็ก
ปสี่ถึงปหกเขาเข้าค่ายเขาเข้ากิจกรรมลูกเสือกันอยู่
ที่เห็นเป็นกล่องที่คุณผู้ชมดูอยู่นะเมื่อกี้

ถ้าอาหารตรงนี้เข้ากล่องเตรียมทำให้เด็กที่เข้าค่าย
แล้วเด็กที่มาทานที่นี่จะเอากล่องข้าวมาเอง

แม่ครัวประเด็นเงินสมทบค่าอาหารกลางวันล่ะ
ที่บอกว่ากันไว้ไปเป็นงบรับรองแขกอะไรแบบนี้

ไม่ทราบจริงเพราะว่าทั้งหมดที่เป็นวัตถุดิบ
โรงเรียนเขาจัดหาเขาซื้อมาให้
พวกแม่ครัวอย่างพวกเรามีหน้าที่ทำอาหาร

ภาชนะที่ใช้มันเป็นยังไงครับพี่ลูก ก็
นี่ก็เป็นแค่กล่องกล่องข้าวของเด็กที่พกมาจากบ้าน

แต่นี่มาเป็นถาดแบบมีหลายหลายหลุมมันมัน
ไม่มีอะ ไม่ ครับไม่ไม่เคยมีชาย

คือภาพที่นั้นนะพี่คิดว่าไม่ไม่ใช่ของที่นี่เลย

เรื่องการไม่เพียงพอมันก็เพียงพออยู่นะ
เพราะว่ามีการแถมได้เด็กกินได้
ถ้าสิ่งอะไรไม่พอครูก็เอาไปให้เด็กกิน

เพราะว่านี่ก็ไม่เข้าใจว่าเออก็มุมมองก็แบบไหน
แต่ถ้าเป็นมุมมองความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่เลย

ครับว่าอาหารมีนิดเดียวน้อยเดียวนะ
คือมันไม่ใช่เลยมันเป็นไม่เป็นความเป็นจริงเลย
นั่นคือไม่ใช่ยืนยันว่า ไม่ใช่ อา ใช่ จ้ะ ใช่จ้ะ

นี่ไงแม่ครัวยืนยันว่าไอ้ที่เป็นข่าวออกไป

ฉันนี่แหละอยู่กับอาหารอยู่กับครัว

เพราะว่าลูกเรียนที่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ปสองนะ
เรียนมาตอนนี้น้องอยู่ปหกแล้วค่ะ
ถามว่าเนี่ยเคยมีข่าวบ้างไหม
ข่าวที่บอกว่าลูกได้อาหารน้อยไม่ให้เติม
ผู้ปกครองบอกแบบนี้ยังไม่เคยได้ยินข่าวลูกบ่นให้ฟัง
ว่าข้าวน้อยอาหารน้อยกลับน้อยเลยนะ
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาที่เด็กเขาตักตอนแรก
มันอาจจะน้อยจริงแต่ถ้าเด็กกินไม่อิ่ม
เขาไปขอเพิ่มแม่ครัวก็ตักเติมให้ปกติเลย

เราฟังทั้งแม่ครัวฟังผู้ปกครองไปแล้ว
แต่พอมาเป็นข่าวแบบนี้อยากคุยกับผอจังเลยคุณผู้ชม

พอโรงเรียนนี้พออุทัยวัน

นักข่าวค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผอจะชี้แจงเรื่องทั้งหมดค่ะ
อะพอผอชี้แจงเรามาแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอฟังนะ

พอถามแม่ครัวแม่ครัวก็ปฏิเสธว่ามันไม่จริง
มันไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นน่ะนะคะ